คุณผู้ชมไปดูเหตุยิงกันตายที่ทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะคะ
ก็เป็นเหตุการณ์เพื่อนบ้านไม่ถูกกันมาสักประมาณห้าเดือน
อีกฝ่ายหนึ่งโมโหค่ะเพราะว่าถูกอีกฝ่ายด่าทอสุดทนค่ะ
ไปคว้าปืนข้ามถนนมาเลยนะคะบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกัน
มาใช้ปืนนะคะจ่อยิงสี่นัดสุดท้ายเสียชีวิตค่ะที่นะคะเนี่ยค่ะตำรวจก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุที่บ้านหลังนี้แหละค่ะอยู่ที่ตำบลเขาขาวอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ผู้ตายก็คือนายนิพนธ์เกื้อไขอายุ สามสิบเอ็ด ปี ถูกยิงด้วยปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร
ส่วนคนก่อเหตุก็คือเป็นเพื่อนบ้านนั่นแหละบ้านเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
ชื่อว่านายเปี๊ยกชื่อจริงก็คือนายพินโยทรงแก้วอายุสามสิบเอ็ดปี
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นก็หลบหนีไปค่ะตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยพัฒน์ศรีเรืองผู้กำกับสพทุ่งสงศ์บอกว่า
จากการสืบสวนสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายนั่งสูบบุหรี่
นั่งดื่มเบียร์อยู่แค่หน้าแค่ไม้หน้าบ้านคาดว่าช่วงที่จะเริ่มเมาเนี่ย
ตะโกนด่าทอนายเปี๊ยกก็คือเป็นเพื่อนบ้านบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยโมโหวิ่งไปหยิบปืนมาแล้วข้ามถนนมาหาผู้ตายเนี่ยนะคะ
เราทำกราฟิกจำลองให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดกันแบบนี้ด้วยนะคะ
ก่อนที่ผู้ตายจะลุกขึ้นเดินออกจากแคร่ไม้ไปสักประมาณห้าเมตร
แล้วก็ถามนายเปี๊ยกว่าจะมายิงกูหรือ นายเปี๊ยกไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ
เอาปืนที่พกมาขนาดเก้ามิลลิเมตรจ่อยิงไปที่ผู้ตายสี่นัด
จนกระทั่งผู้ตายล้มลงแล้วกระหน่ำยิงอีกซ้ำสองนัด
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปนะคะทีนี้วันนี้เมื่อวานค่ะ
นักข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิต
ไปพบกับแม่ผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะชื่อว่านางอำพันธ์เกื้อไขอายุหกสิบสี่ปี
เล่าบอกว่า ชนวนจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ย้อนกลับไปเมื่อห้าเดือนก่อนนายนิพนธ์ลูกชายเนี่ย
มีเรื่องทะเลาะกับนายเปี๊ยกมือปืนนะคะถูกนายเปี๊ยกเนี่ย
ข่มขู่จะเอาชีวิตก็เลยให้ลูกชายไปลงบันทึกประจำวัน
ไว้ที่สพทุ่งสงศ์จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มมีปากเสียงกันเรื่อยมา
ไม่ชอบหน้ากันนั่นแหละค่ะเช่นเวลาขี่มอเตอร์ไซค์สวนกัน
ก็จะเบิ้ลเครื่องใส่กันตะโกนด่ากันแบบนี้อยู่เรื่อยมาค่ะ
วันเกิดเหตุนางอำพันธ์แม่ของผู้ตายเนี่ย
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยเห็นว่าลูกเนี่ย
ถูกยิงต่อหน้าต่อตาเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยอยากให้ตำรวจ
นำตัวมือปืนคือนายเปี๊ยกเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด

ครั้งนี้ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มาก
เพราะอะไรเพราะว่าย้อนกลับไปสักไม่กี่เดือนก่อนนะคะ

ตัวเองก็อยู่กับลูกชายสองคน

หลังจากนี้ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงล่ะค่ะ แฟนก็เพิ่งมาเสียประมาณเดือนกว่าใช่ไหมครับ
นักข่าวของเรานะคะนอกจากลงพื้นที่ไปบ้านของผู้ตายแล้ว
ก็ไปบ้านมือปืนด้วยนะก็คือบ้านนายเปี๊ยก
ไปเนี่ยนะคะปิดประตูเงียบเชียบเลยค่ะ

ทีนี้ล่าสุดตามรายงานข่าวสารจังหวัดทุ่งสงศ์
ได้มีการออกหมายจับมือปืนคนก่อเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนญาติของมือปืนก็คือญาติของนายเปี๊ยกบอกว่า

บอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางมามอบตัวกับตำรวจในวันอังคาร